อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
เชื่อว่าหลายคนคงอุบเลยเกี่ยวกับเรื่องของที่ฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะ
บางพื้นที่ตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ค่ะคุณผู้ชมดังนั้นในวันนี้ยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์
ต้องเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็ทำใจรอเลยนะคะว่าฝนจะยังคงตกแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกค่ะ
ณเวลานี้นะคะจะมีฝนค่อนข้างหนักบริเวณทางด้านตะวันตกของประเทศ
ไล่มาตั้งแต่แม่ห้องศรลงไปจนถึงภาคใต้ตอนล่างเลยทีเดียวนะคะ
และฝนก็ยังคงจะตกแบบนี้กระจายทั่วประเทศค่ะ
ปัจจัยเพราะอะไรบ้างเปิดดูแผนที่อากาศนี้เลยค่ะ
เห็นชัดเจนนะคะว่ามีร่องฝนพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ดีดนิ้วร้องอ๋อเลยทีเดียวว่าไม่น่าทำไมฝนถึงตกหนักขนาดนี้นะคะ
และยังมีห่อมฝนอยู่ใกล้กันอยู่บริเวณทางด้านตะวันตกของประเทศด้วย
อีกหนึ่งปัจจัยก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมทางด้านทะเลอันดามันนี่แหละค่ะ
หอบเอาความชื้นที่ทะเลขึ้นไปที่ฝั่งก็คือขึ้นไปทางบกนะคะ
ก็เลยทำให้บริเวณภาคใต้เนี่ยเจอฝนเยอะหน่อยและชาวเรือทางด้านฝั่งอันดามันเนี่ยก็จะเจอคลื่นสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ตรวจสอบจากโมเดลจำลองอากาศดูว่าวันนี้ช่วงกี่โมงน่าจะเจอฝนจะได้วางแผนการเดินทางกันนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ตกบางพื้นที่ค่ะก็คือบริเวณภาคเหนือบางแห่งนะคะเป็นหย่อมตกกระจายกันไปค่ะ
แต่ถ้าเป็นช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็เริ่มมีเมฆฝนเกาะกลุ่มกันหนาแน่นหลายพื้นที่กระจายกันทั่วภูมิภาคนะคะ
เน้นหนักหน่อยก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศค่ะรวมไปถึงตอนบนของประเทศอย่างภาคเหนือตามแนวขอบชายเขาด้วยนะคะ
ส่วนสี่โมงเย็นเป็นช่วงเวลาพีคสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็จะมีฝนตกบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ตอนบนแล้วก็ตอนกลางของประเทศด้วยและหลังจากนั้นก็จะตกกระจายกันไปค่ะ
ส่วนคลื่นฝั่งอ่าวไทยจะเบาบางหน่อยนะคะ
เนื่องจากว่ามีทางด้านแผ่นดินป้องกันลมเอาไว้
แต่ทางอันดามันจะมีโอกาสคลื่นสูงมากกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างฝั่งออกไปที่เป็นสีม่วงนี้จะมีคลื่นสูงประมาณสามเมตร
ดังนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วย
สำหรับใครจะไปท่องเที่ยวก็อาจจะต้องวางแผนการเดินทางให้ดี
ว่าควรจะขยับปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ
มาดูผลที่เกิดขึ้นจากฝนตกหน่อยคุณผู้ชม

ชาวบ้านโอ้โหกุมขมับเลยเพราะว่า
ฝนตกกระหน่ำติดต่อกัน สองถึงสาม วันนะคะ
ที่นี่คือที่ตำบลคอนบุรีใต้
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาค่ะนาข้าวของชาวบ้านหลายร้อยไร่
ที่เพิ่งจะเพาะปลูกได้ไม่นานต้องจมใต้บาดานค่ะ
เนื่องจากว่าฝนตกต่อกันแบบนี้ชาวนาบอกปวดหัวเลยนะคะ
ฝนที่ตกลงมานี่ยังดูเหมือนกับว่าจะตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดได้ง่ายง่ายนะคะถ้าเป็นแบบนี้อีกต่อสักสองสามวันเนี่ย
ชาวนาบอกต้นกล้าในนาข้าวอาจจะเน่าและเสียหายได้นะคะ
ส่วนฝนที่ตกลงมามากเกินไปเนี่ยนะคะก็ทำให้บางพื้นที่เนี่ยนะคะ
ได้รับความเดือดร้อนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ฝนตกน้ำท่วมถนนแบบนี้การจราจรก็ติดขัดเหมือนกันนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะในวิกฤตมีโอกาสชาวบ้านบอกว่าที่นี่แหละ
กลายเป็นแหล่งหาปลาของชาวบ้านไปซะอย่างนั้นชาวบ้านทำยังไงคะ
ออกมาเวียงแหจับปลาที่มันหลุดขึ้นมาจากหนองน้ำเนี่ยค่ะ
บางคนได้ปลากันเยอะบางคนก็ถือว่าสนุกสนานเพลิดเพลินไป
ปลาที่ได้ก็มีทั้งปลานินปลาตะเพียนนะคะ

ไม่ว่าวิกฤตอะไรจะเกิดขึ้นเราก็สามารถพลิกให้กลายเป็นโอกาสได้นะคะ
เป็นวิถีของคนไทยแท้เลยค่ะ